รุ่นเล็กหลบไปก่อนเพราะว่ารุ่นใหญ่อย่างนี้
เส้นทางนักร้องเนี่ยได้เจอกันบ้างแต่เส้นทางละครไม่เคยมาเจอกันค่ะ
มาในฐานะบทบาทที่น่ารักน่าเอ็นดูเป็นสามีภรรยากันเลยค่ะ
บอกเลยว่างานนี้ทั้งแซวทั้งอำกันแทบตายในกองถ่ายนะคุณ
แล้วก็เห็นว่ามาเล่นละครแบบนี้พี่ปูยังยืนยันนะยังไม่แขวนไมค์
ยังร้องเพลงอยู่รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเคลียร์เวลาแต่งหญิง
ในละครบางทีพี่ปูได้รับบทแบบตุ้งติ้งบ้างก็มีนะ
หวานใจวัยแซ่บอย่างน้องนุ๊กซี่ก็ไม่ว่านะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยว่าพี่ปูยืนยันว่าเดี๋ยวแต่งแน่กับนุ๊กซี่คนนี้
เพราะว่าแกเนี่ยแก่มากแล้วนะเออจริงไม่จริงยังไงดี

พี่ปูแบบแต่งหญิงด้วยอย่างนี้ค่ะน้องเขาว่าไหมคะ
ไม่ว่าอะไรเลยครับเขาไม่ว่าอะไรเลยเขาก็โอเค
พี่ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเขาก็ขำครับ

เนี่ยหมอดูบอกให้น้องไปงานแต่ง

มันหายาก

มันมีแน่ครับแต่ว่าก็ยังไม่ใช่เร็วนี้หรอกครับ
คือมันก็คงไม่ช้าไปกว่านี้เพราะว่าพี่ก็อายุเยอะแล้วครับ
อายุเยอะแล้วแต่หน้ายังเด็กอยู่รอได้อีกสักปีสองปีก็ไหวนะจ๊ะ